รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ
ผู้ชมครับ หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
แขกรับเชิญของเราวันนี้คุณคิดดูว่าเป็นนางงาม

คุณดี หุ่นดีนางงามต้องหุ่นดี คุณคิดดูนะ
เวลาไปดูหมอดูหมอดูบอกว่า ต้องมีผัวเจ็ดคน

ถูกต้องมีผัวเจ็ดคนตอนนี้ผ่านไปแล้วแค่สาม
ผัว คนล่าสุด เป็นเจ้าที่

คุณคิดดูแล้วกันว่าสวยขนาดที่เจ้าที่ยังหลง
ก็ต้องสวยมากนะถ้าไม่งั้นจะเป็นไปได้ยังไงว่า
ผู้หญิงคนนี้ต้องมีเสน่ห์ถึงขั้นที่ดึงดูดผีได้
เรียกเธอมาเลยดีกว่าผมอยากจะเห็นภรรยาเจ้าที่เหลือเกิน
ขอต้อนรับคุณแหม่มธิดาช้างฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเชิญครับ แนะนำ
ระวังตกจากไปฉากเราจะหักไว้นะฮะเชิญครับ

โอเคนะครับคุณแหม่มนี่เป็นคนจังหวัดอะไรนะฮะ

โคราชเรื่องราวที่จะเล่าให้เราฟังนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านคุณเองเลย

คุณมารายการนี้คุณบอกว่าคุณเป็นเมียเจ้าที่
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครั้งแรกอะไรยังไงเชิญฮะ
คือบ้านหลังนี้อยู่ตั้งแต่อายุสิบสามปีแล้วค่ะ

พอมีคลอดลูกอะค่ะตอนอายุ
พอสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยก็ปกติเป็นคนที่นอนเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อผ้านอน
ขอโทษนะเมื่อก่อนหุ่นเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำจังหวัดเลยนะคะเนี่ย

พอแต่ก่อนจะเป็นคนผอมแล้วก็ ตั้งแต่ไหนมาเลยจะไม่เคยใส่เสื้อผ้านอน
แต่พอมีลูกแล้วเนี่ยคลอดลูกแล้วก็จะนุ่งกระจมอกนอน
นุ่งกระจมอกนอนเพื่อเวลาที่ ให้นมลูกจะได้ให้ง่าย
แล้วก็สามีเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
พอหลังจากที่ให้นมลูกลูกจะตื่นตอนคืน
แต่ทั่วไปเด็กเขาจะดื่มนมทั้งคืนนะคะ

แต่ถ้าเกิดคืนไหนที่ โดนปั่มปั๊มเนี่ย
ลูกจะไม่ตื่นเลยค่ะลูกจะตื่นอีกทีตอนเช้าเลย
ช่วงนั้นอายุบอกว่าปั๊มนั่นคือผี
ครั้งแรกที่ผีมีอะไรกับคุณอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบแปดปีได้

หมายถึงคุณมีลูกแล้วผีถึงจะมามีอะไรกับคุณ

ก็จะรู้สึกเลยคือเวลาที่เรานอนเนี่ย
คือ ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีคนมานอนด้วย
เมื่อคืนมันจะเจ็บตัวไปหมดเลยแล้วก็ มันจะหลุดลุ้ย
จะหลุดลุ่ยเลยแล้วก็ จะเจ็บ ทุกสิ่งทุก อย่างที่ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยค่ะคือหมายถึงกระโจมอกที่ใส่อะนะ

ปกติจะต้องงอแงแต่คืนไหนที่โดนเนี่ยจะหลับแบบหลับสนิทเลยค่ะ
ตื่นอีกทีเช้านมเนิมไม่ต้องตื่นเลย

โดนมาเรื่อยก็จะโดนเรื่อยแบบนี้เป็นแบบนี้เรื่อย
พยายามแบบ เอ๊ะก็คุยหลายอย่างก็บางทีก็ปรึกษาเพื่อนบ้าง
ทีนี้อ่าเรื่องมันผ่านเหตุการณ์ผ่านไป
ลองซื้อดูสิหนูถูกอยู่คนเดียว

ถ้าสมมุติอยู่ดีมะดำมีแฟนแล้วแฟนมาบอกว่าเนี่ย

ฉันคงจะต้องบอกว่ากินยาระงับประสาท
แฟนคุณว่ายังไงบ้าง
แล้วเขาบอกบ้าเหรออะไรคิดเองหรือเปล่า
ไม่ได้บ้าฉันไม่ได้บ้าฉันจริงมันเกิดขึ้นกับฉันจริง
ฉันรู้สึกได้อย่างนี้เขาก็บอกว่า
เออมันไม่น่าเป็นไปได้

พี่หนุ่มหนูเป็นคนที่กลัวผีมาก

ต้องปลุกให้พ่อไปนั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ

เดินออกไปจะไปเก็บผ้าตอนคืนก็เลยนึกว่าเออ
เอาวะสามีก็เป็นเจ้าที่นี่เลยกลัวทำไม

ทีนี้วันนั้นคุยกันว่าเออไม่ไปแล้ว
คืนนั้นไม่ไปแล้วเดี๋ยวเรานอนกันดีกว่า
พอตื่นเช้ามาปุ๊บเพื่อนก็เล่าให้ฟังเลย
อ้วนฉันน่ะทั้งปลุกทั้งถีบทั้งเตะ
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอฉันตะโกนไม่ได้ยิน

เมื่อคืนเนี่ยนะมีผู้ชายนะตัวดำเนี่ย

แล้วก็ใส่หมวกปีกเหมือนแบบเป็นคนที่แต่งตัว

เป็นหมวกปีกโบราณขึ้นคล่อมฉันเลยแล้วก็

แต่ฉันก็เหลือกดูเสื้อฉันก็ไม่ได้เลิกแต่ว่า

หลังเลิกขึ้นเลย
ฉันก็โอ๊ยท่องใหญ่เลยสารพัดจะท่องเลย
ฉันบอกว่าโอ๊ยรางวัลที่หนึ่งฉันก็ไม่เอา

แฟนฉันเนี่ยมาตอนคืน
ซึ่งรถเราเนี่ยจอดอยู่ในโรงรถทั้งคู่
คือรถรถแหม่มแล้วก็รถเพื่อน

แต่ว่าแฟนไม่เห็นเลยคิดว่าไปเที่ยวกันแล้ว

เพื่อนคนนั้นก็หวาดกลัวแต่ถามว่ามานอนอีกไหม
เขาก็มานอนปกติแต่ว่าก็กลัวก็เล่าให้ฟัง

คือท่องสวดมนต์เขาก็ไปเอง ใช่เขาก็

เราก็เลยปรึกษากันว่าลองไหม
เราไปหาคนที่เขาปฏิบัติธรรม
ที่เขามียานมีอะไรทางนี้

คนที่ที่ทรงเขาก็เลยพูดบอกว่าเขาบอกว่า
เจ้าที่ชอบสมสู่นะเนี่ย
มาเองเลย เขาพูดเองเลย

แล้วก็เจ้าที่รักแล้วก็เมตตานะเนี่ย

เจ้าที่รวยนะเนี่ยทำดีรวยเลย

คือด้วยความที่คุณไม่อยากให้คนที่บ้านรู้
แต่มันก็ต้องความลับมันแตกอะเนอะ
คือลูกสาวคุณพาเพื่อนไปนอนที่บ้าน

แม่ก็ไม่เคยเล่าเล่าแต่แฟนฟังอย่างเดียว
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยไม่กล้าเล่า

ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยค่ะ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ใช่พอแล้วทีนี้

แล้วเพื่อนของลูกถูก ถูก ล่วงละเมิดไหม ไม่ ไม่ไม่ไม่โดนนางก็ท่องนางก็สวดมนต์ ใช่ก็ เลยเล่า เลย ลูกเลยเอาเรื่องนี้เล่าให้ลูกฟังเลย แล้วลูกว่ายังไง
ก็ฟังแล้วก็เฉยแต่นางคง ไปคุยกับเพื่อนนางอะค่ะ อืม
แต่สุดท้ายผีเริ่มเบื่อคุณ
คุณหนุ่มผีเริ่มเบื่อ

ใช่ค่ะสร้างบ้านสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหลัง
แล้วก็เพื่อนก็จะมานอนเป็นประจำที่บ้านหลังนี้

ค่ะเป็นในพื้นที่เดียวกันมีบ้านสองหลัง
ทีนี้ปกติเนี่ยเพื่อนจะมาบ้านบ่อยมาก
เหมือนเจ้าที่เลือกอะค่ะเลือกคนด้วย
เพื่อนผู้หญิงคนอื่นมาไม่มีไม่เคยเกิดอะไรเลย

เมื่อคืนนะฉันโดนผีอำ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวเลยอู้เล่าเป็นเรื่องเป็นราว

นางแฮปปี้แลนด์แดนเนรมิต
ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร วันนี้นางมาไหม นางแฮปปี้แดนเนรมิต มานางก็มา คุณฝน สวัสดีครับคุณฝนครับ คุณฝนเป็นเพื่อนกับ ทางคุณแหม่มนานหรือ
นานแล้วค่ะ แล้วยังไงเรื่องราวไป
ก็ไปนอนไปนอนบ้านแหม่มค่ะ

เอ่อมีคนอะมานอนกับเราด้วย

มากระทำกับเราอย่างนี้ค่ะ

แต่มีความรู้สึกว่าเขามานอนกับเราอะค่ะ

เขาก็เหมือนเขาเรียกอะไรอะมีคนมา

เมื่อเมื่อเร็วนี้เองก็โดนค่ะ
ปกติจะจะพอโดนผีอำก็จะสวดมนต์

แต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนหมดแรงอะค่ะ

เหมือนแบบเราเราไม่มีแรงแล้ว
ไม่มีแรงขัดขืนไม่มีแรงต่อสู้อย่างนี้ค่ะ
สรุปคุณก็จะบอกในที่สุดคุณก็คือเมียเจ้าที่อีกหนึ่ง

ก็ที่โดนโดนสองรอบค่ะ
สองรอบถูกหวยกี่ครั้งค่ะ

แสดงว่าทุกครั้งที่เจ้าที่มามีอะไรกับคุณ

เหมือนค่ะ โอ้โห เราเคยเห็นรูปลักษณ์ลักษณะหรือทั้งหมดมันเป็นจินตนาการหรือความฝันของเรา
มันเป็นความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ว่ามีคนมานอนกับเราค่ะ
ผู้ชายที่มีอะไรกับเราอะ เป็นยังไงหล่อไหม ไม่

ความรู้สึกเหมือนมีได้แตะเนื้อต้องตัวผู้ชายอย่างนี้ไหม

Happy ค่ะ เออนั่นไง นางบอกนาง happy แล้วแล้วก็จะ
มีเจ้าที่จะไม่
ใช่เจ้าที่คือหนูจะชอบฝันนะคะฝันว่าอยากกินผัดหมี่
เหมือนว่ามีผัดหมี่อยู่ตั้งหน้าใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาใส่ปากได้
หิวน้ำก็กินไม่ได้อย่างนี้ค่ะในความฝัน
เดี๋ยวก่อนคุณกำลังจะบอกว่าเวลาเจ้าที่หิวเนี่ยเขาจะมา ผ่านทางคุณ ใช่

ก็จะมาเข้าฝันแล้วเราก็ตื่นเช้ามาแล้วก็จะบอกแหม่มว่าแหม่ม

ฝันว่าท่านอยากกินผัดหมี่แต่มีผัดหมี่วางอยู่ตรงหน้าเรา
แต่เราไม่สามารถตักใส่ปากได้
หิวน้ำก็ไม่สามารถที่จะยกดื่มได้ค่ะ

ตื่นขึ้นมาก็เลยต้องเอาผัดหมี่เนี่ยไปวางให้
ค่ะไปไปตักบาทค่ะก็จะบอกแม่แม่แหม่มว่าแม่หนูฝันแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะจะทำบุญด้วยการใส่บาตร
คุณกลายเป็นเมียหลวง เพื่อนกลายเป็นเมียน้อย

ลมเปลี่ยนทิศแล้ว เสียใจไหมผัวเจ้าที่เราไปเป็นผัวคนอื่น
ไม่เคยถูกหวยอีกเลย

ช่วงหลังมาเนี่ยพอดีได้ได้ไปพบกับพระท่านหนึ่ง
ก็เคยคุยกันถ้าพระท่านบอกให้ลองปฏิบัติธรรมดู

ลองปฏิบัติธรรมแล้วก็ใส่บาตรกรวดน้ำให้ท่านเลย

งั้น เออดูเสียดาย แล้วเออคือคือคือก็คือท่านก็ไปเลยไม่มาอีกเลย เสียดายไง ใช่ไม่มาอีกเลย

ในที่สุดพวกคุณก็ไปหาว่าสารเจ้าที่มีจริงไหม
เรื่องเรื่องเจ้าที่ที่บ้านเนี่ยมีคนทักบ่อยมากว่าทำไมไม่ตั้งศาลไม่ตั้งศาล
แต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่พูดแม่บอกว่าในบ้านเนี่ยคือบ้านของท่าน
ให้ท่านเลือกอยู่ได้ตามสบายเลยท่านจะอยู่ตรงไหนของบ้าน
แต่ว่าก็เลยบอกแม่ว่าลองตั้งดีกว่าแม่ ลองลองลองตั้งศาลดูก็เลยตั้งศาลพระภูมิค่ะ
สองที่กับสารสารตายายดู

แต่จริงแล้วก็คือเหมือนกับคุณตั้งศาลไปงั้นแหละ
เพราะว่าคุณเองพอจะรู้อยู่แล้วว่าจุดประจำของเจ้าที่ตนนี้ อยู่ตรงไหน
เริ่มแรกเนี่ยแม่เป็นคนบอกเลย
แม่บอกว่าแม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ้าที่เนี่ยอยู่ตรงเรือนเพาะชำที่บ้าน
แม่ก็จะนั่งปอกผลไม้อยู่ที่นั่น

ฝนปอกผลไม้ที่บ้านก็จะหลุดมือค่ะ
แต่ว่าผักอย่างอื่นไม่เคยหลุดมือเลย

แม่บอกว่าแม่มีความรู้สึกว่าเจ้าที่ชอบทานผลไม้
เวลาที่ลูกเต้าจะไปสอบหลานจะไปสอบ
แม่จะจุดทูบไหว้ตรงกอไผ่ที่บ้าน

มีเด็กมาหาแม่เขาอุ้มเด็กน้อยมา

เดินเข้าเรือนประชามปุ๊บร้องไห้ใหญ่เลย

พอออกจากเรือนพ่อชำปุ๊บหยุดร้องเลย
เข้ามาลายายใหม่ร้องไห้อีก

ตัวแม่คุณเองเคยโดนประสบการณ์แบบนี้ไหม?

แต่แม่จะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของแม่แม่ว่า
เจ้าที่น่าจะชอบผลไม้มาก

แม้เข้าบ้านมาก็ต้องออกไป

เขาคงเห็นเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างนี้ค่ะ

เลยค่ะแต่ก่อน

จัดงานปาร์ตี้วันเกิดนี้ก็ไม่ชอบ

ขายของนี่ขายไม่ดีเลย
แต่พอหยุดขายของปุ๊บ รวยเอารวยเอา จริงเหรอ อย่าทำธุรกิจตรงที่เขาไม่ชอบ
ชอบชอบอยู่เงียบชอบอยู่แบบสงบสงบ คุณเชื่อไหม
บอกเจ้าที่เนี่ยเวลาเราจะทำบ้านทำอะไรก็แล้วแต่แม้จะต่อเติมบ้าน

คุณจะสร้างบ้านใหม่ที่เพื่อนคุณโดนข่มขืน
นะ พี่หนุ่ม เอ้ย สร้างเท่าไหร่ก็สร้างไม่เสร็จ เรือนหอ เพื่อน

คือ รั้วบ้าน
บ้านแม่จะอยู่อีกฝั่งซอยหนึ่ง
เราจะสร้างร้านอาหารสร้างบ้าน

เป็นเป็นบ้านเป็นต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้นานมาก
เป็นส่วนของแม่เลยแล้วมันจะมีน้ำขัง
น้ำขังอยู่ตลอดเวลาน้ำนี่สูงถึงหน้าแข้งเลยค่ะ

มันกระโดดมาตอนคืนดังตับตับตับตับ

กบตัวใหญ่มากแล้วก็จะมีปลาไหล่ตัวใหญ่มาก
ทีนี้ช่างก็ทำหนูก็บอกกับช่างว่า
ช่างสัตว์ที่อยู่ในบ้านห้ามยุ่งเด็ดขาดเลยนะ
ที่ที่นี่แรงมากแล้วบอกเลยว่าแรงมาก
หนูกลับมาพี่มดดำใจอยู่ตุ่มเลย
ปลาไหล่ตัวเท่านี้พี่หนุ่มใหญ่มาก

พี่หนุ่มตกหลังคาเจ็ดคนรวดเลยที่กิน

หนุ่มทุกวันนี้สัตว์ที่บ้านหนูเยอะมาก

เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่หนุ่มแล้วก็พี่มดดำท่านผู้ชมทัวร์บ้านกันนะคะ
นี่เลยค่ะศาลพระภูมิ

เพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างมานานมากแล้ว
หลายสิบปีแล้วแต่สารพระภูมิเพิ่งมี สี่ห้า ปี
พอดีมีคนมาทักก็เลยสร้างศาลนี้ขึ้นมา
แต่ว่าจริงแล้วแม่บอกว่าเจ้าที่ไม่ได้อยู่ที่ศาล
แม่วะเจ้าที่อยู่ที่ตรงกอไผ่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูตรงนี้
ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ ไผ่ก้อนนี้
เวลาจุดธูปอธิษฐานก็มาตรงนี้แหละค่ะ
มีความรู้สึกว่าตรงนี้คือ
คือเหมือนเหมือนก็มีสิ่งที่เราเคารพนับถือ
ที่คุ้มครองเราอยู่ในครอบครัว

ทุกครั้งที่ที่ทำที่ปอกผลไม้
ถ้าเป็นผักเป็นเราทำกับข้าวมันก็ไม่เคยหล่นสักครั้ง
คิดว่าเจ้าที่น่าจะชอบ
ขอให้เจ้าที่คุ้มครองครอบครัว
ให้อยู่ดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย
ปรารถนาสิ่งใดสมปรารถนาทุกอย่าง
ค่ะ แล้วก็จะเป็นเสาสองต้นนี้นะคะ
ซึ่งเป็นเสาบ้านสมัยปู่กับย่า
แล้วก็ย้ายลื้อแล้วก็ย้ายมาโคราช
แล้วก็เอามาทำเป็นเทอร์เลสเพราะคนชอบไม้เก่าๆ

เสาสองต้นนี้แล้วก็เพื่อเป็นบันไดขึ้นบน terrace
แล้วพี่เนี่ยเดินลงมาล้มบ่อยมาก
ล้มแบบล้มไม่มีสาเหตุเลย
ล้มเนี่ยเหมือนมีคนผลักเลย

อ้วนอ้วนเหมือนลอยเลย
ตัวลอยไปเลยอุ้ยแล้วก็เจ็บขาแบบ
ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอยู่อยู่แบบ
ต้องพันขาต้องกายภาพอยู่หลายวันเลยแหละ

นางก็บอกว่าใครเขาเคยเอาเสาบ้านมาเป็นบันได
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสาบ้านเนี่ยเป็นเสาเอกหรือเสาอะไร

ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเดินลงทางนี้อีกเลย

ลื้อวันนี้พรุ่งนี้เตรียมจะขนมาโคราช
ระหว่างที่กลางคืนเนี่ย

เราไปถึงบ้านของเขาพี่หนุ่มเอ้ย

ที่เก็บเสียงเวลาเราทำรายการ ไม่ไม่ไม่เนี่ยไม่

ทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวพี่
ขึ้นแทรกไม่ได้ยินเสียงเลย

ทีมงานเราบอก ค่ะก็ก็เลยเปลี่ยนไวเลส

พอขออนุญาตปุ๊บติดเลย

เธอเองเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับผี

ไม่รู้รถไฟพังหรือเธอพัง

เพราะคุณไปนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

นับถือพระพุทธรูปองค์นี้มาก

เออฉันทำเงินหายสองหมื่น
หาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าไปซุกอยู่ในบ้านตรงไหน

เชื่อไหมว่าโคราชน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วม

ฝันว่ามีคนถ้าวันไหนเครียดมาก

เงาดำฟื๊ด ฟื๊ด

ฮะ

ชอบชอบ มูเตรูก็หนักขนาด
หมอดูทักว่าจะมีผัวเจ็ดคน
ใครออกใคร มูไนท์ พูดไปพูดมามูไนท์ของเรานี่ก็เริ่มแบบว่า

จะเป็นช่วงประมาณสักยี่สิบห้าย่างยี่สิบหก

เพราะอะไร ใช่ค่ะยี่สิบสามปีเนี่ย
จะโดนสมสู่บ่อยมาก
คือเจ้าที่ ใช่ค่ะโดนบ่อยมาก

ยังไง พ่อซื้อรถให้

สามศูนย์ห้าแข็งมากประโยสามศูนย์ห้าใช่ใช่
สิบปีที่แล้วก็ถือว่านางเป็นไฮโซนะ

ดกระจกลงครึ่งหนึ่งแล้วสูบบุหรี่

หน้าไปหมดไหมยังไม่ตาย

หัวรถเลยพังยับประเภทว่า
ป้ายทะเบียนยู่อย่างนี้เลย

หนูน่ะตกใจแล้วก็ลงมานั่ง

ครึ่งหนึ่งมันต้องได้ยินเสียงรถสิ

ไม่ได้ยินข้างหน้าเนี่ยพังหมดเลย

ฝนก็ไปฝนขับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งตาม
แล้วฝนเห็นไหม อ่าถามฝนหน่อย ฝนเห็น
คุณขับขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้าไป
ใช่ค่ะ เห็นค่ะ เห็นไหม ลักษณะตอนนั้นเป็นยังไง

แต่แหม่มไม่ได้ยินเสียงค่ะเราก็ตกใจค่ะว่า

คือรถไฟเฉียว

เพียงแค่รถรถข้างหน้ายับค่ะใช่ หัวยศยับ

ค่ะ แล้วอ้วนเขาก็แบบเหมือนหมดไม่ใช่หมดสติเออ
คือแบบก็ก็เบลอ ใช่ค่ะ เบลอเบลอ ไปเลย
เห็นบอกว่าที่รางรถไฟนั้นมีสารตั้งอยู่
มีค่ะสารใหญ่มากสารเยอะมากตรงนั้นน่ะ
แล้วเป็นที่ที่แบบโอ้โห กี่ร้อยศพก็ไม่รู้นะตรงนั้น

คงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มาด้วยใช่คุ้มครองคุณอยู่
ถ้าสมมุติมันผ่านความตายมาได้

หลายอย่างเลยอย่างจะมีคนกระซิบที่หู

ฝันว่ามีคนถ้าวันไหนเครียดมาก

ใครมาคุยโต้ตอบ กับคุณ เรื่องนู้นเรื่องนี้พี่
ดำเชื่อไหมไม่รู้ว่าเป็นใครจริง

เหมือนกับเรามีคำถามมันก็จะมีคำตอบออกมา ใช่แล้วก็ใน

ฟื๊ดฟื๊ดอยู่ตลอดเวลา
เหมือนมีคนอยู่ด้วยแล้วก็มองอยู่ตลอดเวลา

เลยบอกไม่ได้หูแว่วนะอย่างเช่นโทร

เอ๊ะทำไมไม่รับโทรศัพท์เสียงมาเลย
ยืนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละไม่ยอมรับโทรศัพท์

ค่ะ เขาบอกณจุดย่าโมเนี่ยแหละ

แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะไม่เคยบอกใครมาก่อนเลย อืม

เพราะว่าคนที่หนูเนี่ย
เป็นรองราชินีช้างอันดับหนึ่ง

ปีนั้นคุณย่าห่มสบายสีม่วง

คุณย่าใส่สบายสีอะไร
ลองตัดตามคุณย่าเลย

ใครที่ที่เป็นนางงามเนี่ย

ตัดชุดนั้นเข้าประกวดสีนั้นเลย

จะจัดงานประกวดธิดาช้าง
คุณก็ต้องไปเช็คกับพระอาจารย์ก่อนว่า

เป็นอาจารย์อยู่ที่โคราชนี่แหละค่ะ

ท่านก็จะคอยบอกคอยแนะนำอยู่เสมอ

นับถือพระพิคเนตแต่เวลาที่หนูใส่บาทกรวดน้ำ

เป็นเสียงพระพิคเนธแล้วก็คอบไปที่หัวเรา

พี่มดดำเชื่อไหมตั้งแต่นั้นมาพระพิคเนตเต็มบ้านหนูเลย

อาหาร การกิน เปลี่ยนไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารการกินหนูเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนยังไง ปกติหนูอาหารคิดสั้นมาก

ชอบกินมากเป็นคนช่างกิน
ทุกวันนี้ทานไม่ได้เลยอาเจียน

ชอบชอบ มูเตรูก็หนักขนาด

คุณเป็นอีพลิ้งเหรอ?

วันหนึ่งนางบอกว่ามีหมอดูคนหนึ่ง

อันนี้เนี่ยเพิ่งผ่านไปสามคนเองนะ

คนต่อไปเนี่ยจะเป็นเพื่อนเลย

มีไหม มีเดือนนึงผ่านไปเป็นเพื่อนเลยแล้วมาเป็นแฟนเลย

แล้วเขาบอกเลยว่าสองคนสุดท้ายจะเป็นฝรั่ง
คนนึงเนี่ยเอาไปอยู่ที่เมืองนอกแล้ว

อย่าว่าแต่รถเลยมีฮอตเครื่องบินนู่น

ก็นับเจ้าที่ไปด้วยอีกหนึ่งสิ

เพราะว่าเจ้าที่ไม่มีไม่มีไม่มีตัวตน

เพราะคุณไปนับถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

คือที่บ้านเนี่ยครอบครัวเนี่ยจะนับ
ลูกล้มกิ้งเลยแม่ก็ถามลูกว่าเจ็บไหมลูกลูกว่าไม่เจ็บครับเพราะพ่อหมีมาอุ้มไว้
สองขวบกว่านะ ใช่ ค่ะ แม้แต่แม่ของคุณ เรียกว่าอาการน่าเป็นห่วง

คือ แม่เนี่ย เป็นครูแม่แอ๋วเป็นครู
แล้วทีนี้หูหนวกอยู่ดีดับไปเลย
ไปหาหมอบอกว่าผ่าตัดเนี่ยก็ไม่หายนะ

เพราะว่ามันมันเกินที่จะเยียวยาแล้ว
แม่ก็ไปเลย หาหลวงพ่อหมีที่วัด

หนูเนี่ยเป็นครูถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเด็กเนี่ย

เพราะฉะนั้นขอให้หนูเนี่ยได้ยินเสียง

หนูจะนั่งสมาธิให้ทุกวันเลย
พี่หนุ่มเชื่อไหม หายดิ
ไม่ต้องผ่าตัดจนหาย
แล้วแม่บอกว่ามันดังกล้องในหู
กึ้งกึ้งกึ้ง

พี่หนุ่มเชื่อไหมว่าหมอทุกวันนี้เป็นโยมอุปถากวัดหลวงพ่อหมี เพราะว่าศรัทธาเพราะว่าแม่รักษาไม่หายแล้ว เหรอ

แล้วก็ตีหนึ่งเนี่ยทุกตีหนึ่ง

ให้มานั่งสมาธิทุกวัน
บางวันนี่มาเป็นจีวอนเหลืองมาเลย

ก็จะได้ยินอะไรเสียงอะไรในบ้านสักอย่างหนึ่ง คือต้อง

เห็นบอกคุณเองสื่อสารกับลูกเทพได้
ฮะ
เพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงคุณนิวคุณนิวที่มาวันนี้

แล้วก็ยิ้มให้หัวเราะให้

นู่นช่วยนั่นนั่งหัวเราะให้ยิ้มให้

นางรวยเพราะว่าตุ๊กตาคนนี้แหละ

เดี๋ยวป้ากลับบ้านนะ

ทั้งที่ปากเราเนี่ยยิ้มกลับบ้านกับเพื่อนอยู่

ฉันร้องไห้
นางไม่อยากให้เรากลับบ้าน

อะก็เฮ้ยนิวฉันอยากกราบพระ

มีคุณเหมียวคุณฝนคุณแหม่มสามคน

โอ้โหมาเลยค่ะเดินมาเลย
กุมารทองเห็นเลยเดินไป
ก็เป็นเด็ก เป็นเด็กตัวดำมา
นุ่งจงกระเบน หัวจุก

แม่นเลยองค์นี้แหละที่ฉันเห็น

ก็องค์นี้เลยนางก็นางก็ไหว้มี
มีตุ๊กตามีของเล่นเต็มเลย

แต่ว่าเคยมีมีสินแสท่านหนึ่ง

สินแสน่ะมีคนกระซิบอยู่ตลอดเวลา

หลากหลายเรื่องราวบอกเลยฮะว่า

เออนี่ผมถามอีกนิดดิบ้านหลังนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย

เหรอตอนนี้ไม่ไม่เห็นมาก็เขาเปลี่ยนเบนไปทางคุณฝนแล้วไง
แล้วฝนฝนเจอยังเจออยู่ไหมทุกวันนี้เวลาไป ตอนนี้ไม่เจอแล้วค่ะ
แล้วใครแทนล่ะ ก็ฝนเนี่ยแหละ พี่มดดำไปนอนที่บ้านไหมล่ะ
ไม่ถามจริงคิดถึงยังยังคิดถึงเขาอยู่ไหม

ขอบคุณ เพื่อนทุกท่าน เลยฮะขอบคุณครับคุณฝนครับ

ต้องขอขอบพระคุณคุณแหม่มธิดาช้างด้วยฮะ

ไว้มีโอกาสเรามาเล่าเรื่องราวคุณอีก
เป็นประสบการณ์จริงของเธอนะครับคุณผู้ชม
อันนี้เชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ใจคุณเองนะครับ

ชมรมคนรักตัวเฮียครับ
อุ้ยคุณหันมามองหน้าผมทำไมอะ

ถึงขั้นเก็บลิ้นตัวเฮียเนี่ย

ไปดูซิว่าเขาเอาลิ้นตัวเฮียเนี่ย
มาทำตะกรุดเป็นของขังประจำกาย
เพื่ออะไรพักกันสักครู่ฮะ จะพามาทำความรู้จักกับการมูแบบแปลกแหวกแนวที่เรียก
ได้ว่าใครเห็นเจ้าสิ่งนี้ถึงกับต้องร้องยี่ไปตามๆกัน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กับการมูแบบแปลกแหวกแนว

กับต้องร้องยี่ไปตามๆกัน
สัตว์อัปมงคลอย่างตัวเหี้ย

หรือแม้กระทั่งอาจมีคนในบ้านเสียชีวิตได้

ควรไล่ตัวเหี้ยไปให้พ้นพ้น
และถึงแม้จะถูกเรียกให้ดูสุภาพขึ้นว่า

มันเข้าบ้านอะ ก็ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่

เฮ้ยมันจะขนลุกมันจะแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเหี้ยถูกขนานนามไปต่างๆนานา
บ้างก็ว่าเป็นตัวกินไก่ลากไปกินในน้ำ
เป็นสัตว์ที่กินของสดๆ ทำลายแหล่งอาหารของชาวบ้าน
แถมหน้าตาก็ยังน่ากลัวน่าเกลียด
ผิวกายดูขยะแขยง ใครเห็นก็ต้องวิ่งหนีละครับ
แต่มีชายคนหนึ่งที่คิดตรงกันข้าม
เขากลับวิ่งเข้าใส่ตัวเหี้ยอย่างน่าประหลาดใจ
บุญช่วยก็ เป็นตัวเงินตัวทองหรือที่เขาเรียกกันว่าตัวเฮียนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์แนวสัตว์แปลกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็พอดีมีเพื่อนแจ้งข่าวมาว่าถูกรถทับหน้าบชนนะครับ
แล้วก็มีตำรวจ พาไปรักษาเบื้องต้น
แล้วเพื่อนก็ไปดูกันว่ามันควรจะยังไงอะไรอย่างนี้
สรุปก็คือต้องมารักษาต่อ เพราะว่าพวกนี้ถ้าปล่อยไว้มันอาจจะตายได้อะไรเงี้ยครับ
ก็กะว่าเดี๋ยวหายดีแล้วเราก็จะไปคืนสู่ธรรมชาติ
แต่บังเอิญว่า รักษาหายดีแล้วเนี่ยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้นะครับ
เพราะว่าลิ้นลิ้นเนี่ยได้รับการบาดเจ็บแล้วก็ขาดไป
จะขับคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของการหากินอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเพื่อนก็ร่วมกันโหวตว่าเออชื่อบุญช่วยนะดี
ทำให้มีบุญร่วมกันอะไรอย่างนี้ครับก็ช่วยกันไปอะไรอย่างนี้
เพราะคุณกะหล่ำรักและสนใจสัตว์เลื้อยคลานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
จึงได้รับเจ้าบุญช่วยมาเลี้ยงดู ประคบประหงมราวกับเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักตัวหนึ่ง
มากไปกว่านั้นด้วยคำครหาที่ว่าตัวเหี้ยเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ที่ใครๆก็ไม่อยากเข้าใกล้เข้าใกล้แล้วจะซวย
คุณกะหล่ำจึงอยากจะพิสูจน์ให้สังคมได้รู้ว่าตัวเฮียไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ใครๆคิด
วันวันหนึ่งเนี่ยก็เดินเดินไปเดินมาแล้วก็ไปนอนอยู่ด้านหลังร้านอะไรอย่างนี้ครับ
พื้นที่เย็นๆอะไรเงี้ยครับ แล้วบางทีก็เดินออกมาอาบแดดบ้างอะไรบ้าง
แต่เราก็ต้องคอยดูเขาด้วยเพราะว่า รถอาจจะมาทับซ้ำอะไรอย่างนี้ครับ
ประมาณ สองสาม ครั้งอะครับ แล้วแต่ ความสกปรก
นอกจากบางทีเขาอึแล้วแบบเลื้อยเดินทับของตัวเอง

คีบไก่แล้วก็แบบยัดเข้าไปในกึ่งยักษ์อะ

กิน ประมาณนี้

พองับปุ๊บเขาก็จะค่อยๆกลืนเข้าไป
โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องแหย่หรือยัดแบบเมื่อกี้

ก็ต้องคอยดูเขาดีกว่า รถ
บางคนเขาก็เบรกบางคันเขาก็อาจจะไม่เบรก

ส่วนใหญ่จะมีคนมาตามซะซะมากกว่าว่า ให้มาเอากลับไปด้วย ถ้าแต่ส่วนในธรรมชาติเราจะไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้นะครับแล้วก็อาจจะฟาดหางใส่เราทางสุดท้ายก็อาจจะกัดเราได้อะไรเงี้ยครับแต่บุญช่วยตั้งแต่รับมาเนี่ยก็ไม่มีไม่มีสัญชาตญาณ ความเป็นสัตว์ป่าอะไรเงี้ยครับก็จะหายไป
เขาก็จะนิ่งๆเชื่องๆเดินไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเขาจะไม่เหมือนแบบตัวอื่นที่เราเจอข้างนอก
ตัวอื่นเขาจะแบบวิ่งไวอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ตัวเนี้ยจะค่อยๆเดินก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่

พี่กลัมบอกว่าเอ่อเขาจับได้เล่นได้เขาไม่กัดเงี้ยก็
ก็เลยลองดูก็เลยก็ก็โอเคค่ะก็น่ารักดีนะคะ
ด้วยความที่ลิ้นของเจ้าบุญช่วยใช้การไม่ได้
ลิ้นขาดเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นในครั้งนั้น
คุณกะหล่ำจึงตัดสินใจนำลิ้นนั้นมาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไปไหนไปด้วย
แม้กระทั่งบนโต๊ะทำงานก็จะวางไว้ใกล้ๆสายตา
ราวกับว่าเป็นตะกรุดขลังประจำกาย
เราก็เอามา ตากแห้งนะครับก็คือปล่อยให้แห้งโดยโดยธรรมชาติ
แล้วเราก็เอา ท่อตะกรุดเนี่ยครับมาใส่ไว้ไว้ไว้ดูเป็นที่ระลึกครับ
อยู่ที่โต๊ะทำงาน ครับอยู่ที่โต๊ะทำงานขอพรไหมผมไม่ได้ขอเลยครับ
ผมชอบแล้วก็เก็บไว้ก็ เอ่อประมาณว่าเออให้เรา
เขามีน้ำใจให้เราเราก็ดีใจอย่างนี้ครับ
คุณกะหล่ำอาจไม่ได้ขอพรจากลิ้นของตัวเฮีย
แต่ดูเหมือนว่าการเลี้ยงเจ้าบุญช่วยและเก็บรักษาลิ้นของมัน
จะเป็นเหมือนพลังที่ส่งผลให้ชีวิตของเขา
มีแต่ความรุ่งเรืองธุรกิจรุ่งโรจน์ร่ำรวยขึ้นทุกวันทุกวัน
เหมือนพรที่ไม่ได้ขอแต่บุญช่วยหนุนนั่นเองครับ

ก็ถือว่าดีขึ้นครับถือว่าดีขึ้น
ก่อนที่จะรับมาเลี้ยงก็เป็นเดือนชนเดือนนะครับ
รายได้รายรับอะไรเงี้ยแต่พอได้ช่วยเขาไว้อย่างเงี้ย
ก็จะมีเหมือนกับว่าเออใช้คล่องมากขึ้น โฟลว์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ธุรกิจที่ทำอยู่ก็รู้สึกว่ามีพัฒนาการที่ไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ด้านความรู้สึกคิดว่าคิดว่าช่วยกันช่วยช่วยกัน
ให้โชคให้ลาบไหมคิดว่าในด้านทางธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย
ก็คงมีส่วนส่วนเกี่ยวข้องกันส่งผลบุญร่วมกันครับ
ผมช่วยเขาเขาก็ช่วยผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ธุรกิจก็ดีขึ้น
แม้เคยมีคนมาติดต่อขอซื้อตะกรุดลิ้นตัวเหี้ย
ให้ราคาสูงแค่ไหนคุณกะหล่ำก็ไม่ยอมขายครับ
คงคงคงคงไม่ไม่ให้ครับเพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอยู่ครับ
พอเพื่อนรู้ว่าเราชอบแนวนี้ครับเขาก็มีเหมือนกับเป็น วัตถุมงคล
หรือของขลังอะไรอย่างนี้เอามาฝากเอามาให้อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าสังเกตก็จะมีสีเงินกับสีทองนะครับเออก็แปลกดีก็ชอบนะครับ
ชอบก็เก็บไว้แล้วก็ ก็ใส่อยู่ในกล่องกล่องของที่เราชอบอะครับ
ไม่ใช่แค่ของนอกกายเท่านั้นที่มีคุณค่าทางจิตใจ
เพราะบนร่างกายของคุณกะลำยังสักรูปของเจ้าโชคดีและบุญช่วย
ไว้บนเรือนร่างของเขาอีกด้วย
ตัวนี้จะเป็นบุญช่วยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสัตว์ที่เคยเลี้ยง
มีงูมี ตุ๊กแกทะเลทรายนะครับแล้วก็มีน้องหมาครับ
ก็มีแผนว่าจะเพิ่มเติมเรื่อยๆกับสัตว์ที่เราเคยเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ
ทุกวันนี้เจ้าบุญช่วยกลายเป็นดาราประจำบ้าน
แม้กระทั่งลูกสุนัขที่คุณกะหล่ำเลี้ยงเอาไว้
ก็ดูจะสนิทสนมกลมเกลียวกับเจ้าบุญช่วยเป็นอย่างมาก
คล้ายกับว่าเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์กันเลยทีเดียว
นอกจากจะเป็นดาราในบ้านแล้ว แฟนคลับในซอยและชาวบ้านในละแวกนี้
ก็ตกหลุมรักเจ้าบุญช่วยกันหมด
เพราะในทุกๆวันเจ้าบุญช่วยจะออกมาเดินเล่นรับลม อาบแดด ทักทายคนในหมู่บ้าน
จนกลายเป็นภาพที่เคยชินของคนที่นี่ไปแล้วครับ
รถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะรู้กันดีว่า
มีเจ้าบุญช่วยคุมซอยโปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ
บุญช่วย บุญช่วย ไปไหนจ๊ะ
เจ้าบุญช่วย

เส้นหมี่น้ำชามนึงสั่งดิ
บางคนเขาก็บอกว่าถ้าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านเนี่ย
ก็จะแบบรวยถ้าถ้าคนไหนแบบดวงถูกโฉลกกันเนี่ย
ก็รวยแบบเป็นพลุแตกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาจะเชื่อว่าแบบเลี้ยงไว้เนี่ยจะรวย
แล้วก็ถ้าสมมุติเราเจอข้างนอกอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วเหมือนกับว่าเขาจะให้โชคให้ลาภเรา
เข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นอยู่ แม้ว่าทุกวันนี้คำครหาที่เลวร้ายเกี่ยวกับตัวเฮี

คมก็ตาม แต่คุณกะหล่ำก็ยังเชื่อเหลือเกินว่า

ที่จะช่วยสะท้อนถึงสังคมใหญ่ได้ในสักวัน

จนกว่าจะแยกจากกันไป

ไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับ
ก็ อยากให้อยู่ร่วมกัน ได้
เพราะว่าจริงแล้วเขาก็ไม่ได้มาวิ่งไล่กัดเรานะ

เพื่อที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราสองคนไหม อืม

วันนี้เรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

พบกับผมมูตัวพ่อมูตัวแม่ของมดดำนะครับ